ข่าวต่อไปนี้เราเข้าใจดีครับว่าไปเที่ยวอยากจะได้ภาพที่มันสวย
ธรรมชาติดีอะไรแบบนี้แต่ว่าก็อย่าไปหาทำแบบนี้นะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าโค้งก็ต้องชะลอนิดหนึ่งนะฮะ
แต่สิ่งที่ไปเจอคือไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่กลางถนน
แล้วก็ถ่ายรูปให้กับแฟนนุ่มซึ่งอยู่ริมถนนอย่าไปหาทำคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมาก
ไปดูภาพตอนที่เขาเข้าโค้งพอดีเลยครับ
โชคดีนะที่เขาหลบได้ ถ้าเป็นรถใหญ่เข้าโค้งมาหลบยังไง

แล้วเนี่ยฮะชันข่าวถ่ายรูปแล้วพอรถมาก็ไม่ได้ขยับ
หลบอะไรเลยนะก็ยังนั่งอยู่แบบนั้นแหละครับ
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นผ่านไปแป๊บเดียวแต่เห็นชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คือรถคันนี้เขามีกล้องนะฮะอยู่ที่หมวกกันน็อกแหละ
โชคดีขับไม่ได้เร็วมากแล้วก็ผ่านไป

ถ้าชิดขอบทางอาจจะชนผู้หญิงคนนั้นก็ได้
พอเข้าโค้งปุ๊บเขาก็เบี่ยงมานิดนึงทางขวา
แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับผมยาวเสื้อสีขาว
กางเกงยีนนั่งชันเข่าขึ้นมาถ่ายรูปให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ซึ่งก็คาดว่าเป็นแฟนนุ่มล่ะครับที่ขี่รถมาด้วยกัน
ถ้าพี่จะบอกว่าเขานั่งถ่ายอย่างไม่สะทกสถานและจิตแข็งมาก

คงจะถูกต้องแล้วฮะเหมือนจะเก็บภาพวิวสวยสวยแต่แบบเฮ้ย
คนสัญจรเขาก็เดือดร้อนหรือเปล่าคุณเองเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วย
คลิปนี้เพจควายหลุดถนนเอาไปโพสต์เอาไว้พร้อมบอกว่า
มันใช่ที่ถ่ายรูปไหมตรงนั้นทางโค้งด้วย
หลังจากภาพนี้คลิปนี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะนะฮะ
ต่อว่าตำหนิการกระทำของบุคคลในภาพ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหถ้าเป็นรถยนต์วิ่งผ่านมานะคุณผู้ชม
เอ้ยไม่อยากจะคิดภาพเลยถ้าชนไปเดือดร้อนอีกก็ชนคนอีก
อะไรแบบนี้จะเก็บภาพอะไรก็ต้องดูให้ดี
อาจจะเป็นภาพสุดท้ายของตัวเองก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเอามาเตือนกันแล้วครับนะไปเที่ยวอยากถ่ายภาพดูให้ดี
เอาตัวเองให้ปลอดภัยดีกว่าอันนี้มันคือกลางถนนเลยนะครับ
อันนี้คือมีมุมภาพดีครับแต่ที่ไม่มีคือความปลอดภัยฮะ